เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันกับช่วงถามตรงๆกับคุณจอมขวัญ

คุณจอมขวัญคุยกันกับพระพุทธอิสระ
มุมมองสำคัญคือเห็นด้วยหรือไม่กับการแต่งตั้งสมเด็จช่วงขึ้นเป็นพระสังฆราช
โดยหลักใจความคือพระพุทธอิสระบอกว่า
ถ้าไม่ขัดพระธรรมวินัยก็ไม่ว่าอะไร
และคนจะมาเป็นพระสังฆราชต้องมีความสะอาด สว่าง สงบ
และนำสันติมาสู่คณะสงฆ์
นี่คือมุมมองของพระพุทธอิสระ
ส่วนวันนี้อีกหนึ่งท่านครับก็เป็นบุคคลที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี
หลวงพี่น้ำฝนพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม
จะตอบตรงกับการถามตรงกับคุณจอมขวัญอย่างไร

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะคะ

เชิญมาทำไมเชิญมาฝ่ายเดียว
ดิฉันใช้คำว่าฝ่ายได้เต็มปากเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ศึกสงฆ์ที่เกิดขึ้น
ก็เห็นคั่วชัดนะคะพูดกันตรง
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ได้สนทนาธรรมไปแล้วหนึ่งรูป
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งรูปค่ะว่าตกลงแล้ว
จะตั้งหรือไม่ตั้งรอก่อนหรือต้องตั้งเลย
สำหรับสมเด็จพระสังฆราชรูปใหม่นะคะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมกับหลวงพี่น้ำฝนค่ะ

เรียกหลวงพี่แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ได้เลยครับ โยม
เมื่อวานนี้บรรยากาศโอ้ดิฉันเปิดช่วงรายการ
ถามตรงๆวันแรกเจอบรรยากาศสงร้อนฉามากเลยนะคะ

ก็คือไม่ไม่ได้ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลย
ในระหว่างที่นั่นมาเรายังปฏิบัติ สารกิจอยู่ในวัด

มามาหาความเป็นสิริมงคลให้แก่ศิษยานุศิษย์
ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มาทุกวันจันทร์
เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่วัดก็จะมีกิจกรรมตรงนี้นั่นเอง
กิจส่วนตัวของหลวงพี่เข้าใจได้
แต่หลวงพี่เอาจริงแล้วในในแวดวงสงฆ์ตอนนี้เนี่ย
การตั้งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยนะคะ
มีความน่ากังวลจริงไหมคะหรือไม่ต้องมีก็ได้
เมื่อวานหลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าก็ไม่ต้องก็ได้นะ
มันก็คือที่จริงแล้วมันเป็นไปตามอย่างเราเนี่ย
ในนามคณะสงฆ์เนี่ยมันก็อยู่กับ กฎหมายของสงฆ์ก็มีอยู่รู้อยู่แล้ว
ก็คือพระราชบัญญัติของคณะสงฆ์
ซึ่งเราก็ควรจะยึดถือเอาตรงนั้นเป็นหลัก
ค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเรายึดถือเนี่ยเราอยู่ในกฎหมายของประเทศไทย
โดยคณะสงฆ์เนี่ยมีพรบสงฆ์ออกมา
อันนี้คือสิ่งที่ชี้ชัดเลยว่ามันสมควรที่เราจะเคารพกติกาตรงนั้น
นะก็ทำไปตามขั้นตอนคันลองคองธรรม
แล้วก็ส่งไปสู่นายกรัฐมนตรี

คือถ้ายึดตามกฎหมายสงฆ์นะคะหลวงพี่
แล้วถ้าง่ายแบบนั้นไม่ต้องคุยกันวันนี้เลยนะคะ
แต่โลกกับธรรมตอนนี้มีเอี่ยวกันนะคะ

ดี เอส ไอ ก็เตรียมชี้ไม่ชี้นะตกลงเกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
คุณสมบัติจะพ่วงไปถึงกฎหมายสงฆ์หรือเปล่านะคะ
คืออาญาเตรียมจะพุ่งเข้าหาโลกธรรมแล้วนะคะ

หลวงพี่ไม่ให้น้ำหนักเลยเหรอคะคดีอาญา
คือไม่เห็นท่านมีอะไรนะครับ
เรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันไม่ได้มีอะไรเลย
จากการที่เราเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน
เราเป็นพระผู้น้อยเป็นพระธรรมดาเป็นเจ้าอาวาส
ที่ปกครองคณะสงฆ์ภายในวัด
สิ่งที่เราทำก็ทำปกครองโดยใช้หลักของประชาธิปไตยนั่นแหละ
อยู่ตามหลักภายใต้ของเหตุผล

องค์หนึ่งก็คือประมุขสงฆ์ของวัด

ค่ะ หลวงพี่เอาอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ในในฐานะที่หลวงพี่ก็เป็นพระสงฆ์เนี่ยนะคะ
ว่าตกลงแล้วรถของสมเด็จช่วง
ได้มาถูกต้องไม่ถูกต้องมีอะไรผิดไหม
ท่านต้องรับผิดชอบตามกฎหมายทางโลกหรือเปล่า

คือเราอยู่ในนามคณะสงฆ์ก็รอดูว่าเขา
เหตุการณ์มันจะเป็นไงนั่นเอง

ทุกรูปต่างที่เป็นห่วงทั้งนั้นอะไรก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นคณะธรรมยุทธ์หรือคณะมหานิกาย
ทั้งนั้นนะครับมันจะต้องมี สมเด็จพระสังฆราชขึ้นมาอยู่แล้ว
นั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นห่วงดีก็คือ
อยากจะให้อาจจะอะไรก็ว่ากันมาเลยอย่างนั้นดีกว่าค่ะ
หลวงพี่เบื้องต้นก่อนนะคะถ้าในห่วงระยะเวลานี้
มีความคาราคาซังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีอาญา
สมมุติว่านะคะชี้แล้วไม่ได้เป็นคุณกับสมเด็จช่วง
แล้วยังคาราคาซังอยู่ว่าตกลงแล้วมหาเทรสมาคม
จะนำไปพิจารณาแบบไหนก็แล้วแต่นี่เรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งไม่รู้แหละว่าจะพิจารณาเสร็จเมื่อไหร่
แต่มีข้อคอรหาท้วงติงคนมองว่าไม่เหมาะสม
จะปกครองได้อย่างไรในเมื่อท่านมีมณฑินอันนี้อีกเรื่อง
อีกแบบหนึ่งดิฉันไม่ทราบว่าตกลงมีไม่มีน้ำหนักเรื่องนี้นะคะ
เรื่องของนิกายนะคะแล้วก็ไม่รู้เกี่ยวไม่เกี่ยวนะคะ
แต่เห็นเขาก็พูดกันว่าคือถ้าเกี่ยวข้องกับธรรมกายขึ้นยากเนี่ยนะคะ
หลวงพี่หลวงพี่น้ำฝนประเมินว่าตอนนี้เรายืดไปก่อนดีไหมคะ
คือก็อย่างที่บอกอัตมาให้ความเห็นไม่ได้
เราเป็นพระผู้น้อยซึ่งอยู่ก็รอดูอย่างเดียว
ถ้าเป็นเปรียบเสมือนการแข่งขันฟุตบอล การแข่งขันชกมวย
เราเป็นผู้ดู กรรมการที่จะตัดสิน อืม
ใครล่ะจะเป็นกรรมการที่ตัดสินได้ถูกต้องหรือเปล่า

เราจะไปวิจารณ์แบบมั่วๆซั่วๆโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลย
ถามจริงว่าถ้าผลลัพธ์กลับมาเนี่ย มันไม่ดีสำหรับเรา
เพราะฉะนั้นคณะสงฆ์พระภิกษุสงฆ์ลองถามดูว่าเขาควรจะออกมายังไงกัน

ที่ออกมาก็คือเขาคงจะมีความอึดอัด
แต่ว่าตื้นตันที่ว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
หลวงพี่หมายถึงที่พุทธมณฑลเมื่อวานเหรอคะ อึดอัดอะไรคะแค่ยังไม่มีสมเด็จพระสังฆราช ใช่ฮะ
ไม่ได้แปลว่าสงฆ์ทำกิจของตัวเองไม่ได้นะคะ
แต่ฟังที่เห็นโยมจะเห็นได้ว่า
ถามจริงๆครับโยมดูข่าวพระนี่ไม่เคยออกมาข่าวดีมั้งไหม
ค่ะ มีแต่เสียงพระเนี่ยลบลบลบลบลบหมดเลย
แล้วพระที่ท่านเขาทำความดีต่างๆนานาเคยนำมาออกบ้างไหม
ไปซื้อรถให้กับผู้หญิงเนี่ย รู้หรือเปล่ารถอะไร หลวงพี่รู้เหรอคะ อ้าวทำไม
โรงพยาบาลศิริราชก็มีถวายรถให้มอบให้นะครับ
รถบัสรถตู้ที่จะนำไปใช้ในการเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์สาธารณสังคมต่างๆนานา
หลวงพี่คือถวายให้โรงพยาบาลหรือ
เรียนถามด้วยความสงสัยนะคะหรือให้นางพยาบาล
โน มอบให้กับโรงพยาบาล
ชื่อโรงพยาบาลเหรอคะหรือชื่อบุคคล
โรงพยาบาลเลยครับ โรงพยาบาลทั้งนั้น
แม้กระทั่งอาตมาเนี่ย มอบให้กับโรงพยาบาลตลอดทุกปี ค่ะ
คณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมเนี่ยโรงพยาบาลนครปฐมนี่เป็นจุดที่สำคัญ
ก็สร้างตึก ซ่อมแซมตึกให้โดยคณะสงฆ์
ทำให้ซื้อรถ เครื่องเอ็กซเรย์ให้กับโรงพยาบาล
ซื้อรถตู้ ambulance ให้กับโรงพยาบาล
นี่คือสิ่งที่ทำจริง ๆ ครับ พระมีอยู่สามอย่าง
ส่งเสริมการศึกษาก็คือโรงเรียน
ส่งเสริมเรื่องทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บ

เพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนะคะเพราะเมื่อวานที่หลวงปู่พูดในรายการเนี่ย
ไม่ได้อธิบายในลักษณะแบบนี้เพราะที่หลวงปู่มั่นใจว่า
มาเนี่ยเป็นบุคคลนะคะไม่ใช่โรงพยาบาล
ไม่ใช่เลยครับโรงพยาบาลทั้งนั้นฮะ
ไปดูหนังสือนะฮะหนังสือที่ฉลองมหาเจดีย์
ของวัดปากน้ำหลวงพี่ก็ได้มาเล่มหนึ่ง
รู้จะนับเท่าไหร่แล้วปัจจัยที่ได้ไปที่ช่วยเหลือสังคมไป นะอ่าทีนี้เป็นข้อมูลสองชุดนะคะเป็นข้อมูลสองชุดเดี๋ยวไทยรัฐทีวีตามต่อนะคะ ตกลงโรงพยาบาลหรือนางพยาบาลแต่หลวงพี่ต้องถามแบบนี้ค่ะ ได้เลยฮะโรงพยาบาลแน่นอนครับ
เมื่อวานนี้หลวงปู่พุทธอิสระบอกเหมือนกันบอกว่าคือไม่เห็นจะต้องรีบอะ
แล้วก็คนที่ขึ้นมาปกครองต้องไม่โดน
ทิ้งช่วงไปก็ได้นะเพราะว่าข้อคอรหาเต็มเลยนะคะ
นี่ยังไม่ขึ้นนะคะแล้วถ้าขึ้นอาจจะมีอีกเนี่ยนะคะ
คือทิ้งช่วงไปไม่ต้องมีสมเด็จพระสังฆราชได้ไหมคะ?
เรื่องนี้ก็จะบอกตรงว่าอัตมาก็ไม่ทราบ
เพราะเป็นเรื่องของ ผู้ใหญ่ทั้งนั้น
ช้าเร็วช้า ตั้งช้าตั้งเร็วมีผลอะไรกับวงการสงฆ์ไหมคะ
ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยฮะ ก็แล้วแต่โยมเชื่อไหมฮะอาตมาเนี่ยไปเป็นเจ้าอาวาส สาม อ้าวงั้นก็ไม่ต้องตั้งเร็วก็ได้สิ
ปีครับ สามปีถึงจะได้เป็นเจ้าวาดตามหลักหกเดือนเขาตั้งเจ้าวาดแล้ว
อาตมาเนี่ยสามปีตั้งเจ้าอาวาส
แล้วสมเด็จการตั้งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยนะคะมีไหมคะว่าถ้าแหมไม่น่าจะเกินเท่านี้
หรืออยู่ภายในเท่านี้ดีกว่า มี ที่หลวงพี่คิดว่าเหมาะสมไหมคะที่จริง แล้ว มันมี มีมัน
มันมีครับมันมีอยู่ในนั้นอยู่แล้วคือการที่สมเด็จพระสังฆราชจะมีกฎของเขาอยู่แล้ว
อ่านในข้อมูลนะฮะต้องไปอ่านในข้อมูลแต่ถ้าท่านท้วงติงมาอย่างนี้ก็
แล้วแต่แล้วอาตมาก็ได้แต่ไม่ไม่กล้าที่จะไป ก้าวล่วงหรือไปวิพากษ์วิจารณ์
หลวงพี่ถามแบบนี้ค่ะ ถ้าเราดูกันเนี่ยนะคะแล้วเราแบ่งโลกกับธรรมชัดเจน
ไม่ว่าโลกชี้แบบไหนสุดท้ายไปจบที่ทำเนี่ยนะคะ
ที่สุดของวงการสงฆ์หรือว่าตำแหน่งของสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
ต้องจบที่การชี้ของมหาเถระสมาคมหรือนายกคะ
คือเขาก็เริ่มจากมหามติมหาเถระสมาคม
ก็นำนำเรื่องเข้าสู่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี

นั่นเองทรงพระนาโปรดเกล้าหรือไม่โปรดเกล้าก็แล้วแต่พระองค์ท่านแล้ว
นั่นเองนี่คือตามที่อัตมาได้รู้ข้อมูลคือตรงนี้

ขั้นขั้นตอนตรงนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่พุทธมณฑลร้อนมากนะคะ
แล้วก็นายกไม่อยู่เป็นรองนายกแทน

ก็เดี๋ยวรอให้นายกได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะคะ
คือถ้าอยู่ในขั้นตอนที่มศนะคะได้ส่งไปแล้วเนี่ย
แล้วไปอยู่ที่นายกพิจารณาหลวงพี่รับได้ถูกไหมคะ
ถ้านายกชี้ต่างจากมศหลวงพี่รับได้ไหมคะ?
ก็ถึงได้บอกว่า คือเราก็ต้อง ดู
เขาต้องมายันกันว่าจะเป็นยังไง
จะไปชี้ว่าท่านนายกทำไม่ถูกมันก็ไม่ใช่เรื่อง ใช่ไหมฮะ

เราก็คอยแต่ดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป นั่นเอง
หลวงพี่มีเป็นความคิดเห็นส่วนส่วนตัวไหมคะ
ว่าขั้นตอนนี้นายกแย้งกลับมาได้ไหม
หรือนายกต้องตามมติของมศซึ่งพิจารณาแล้วคะ
ท่านจะแย้งมาก็ลองแย้งกลับมาดูดิ
ก็คือมันก็เป็นไปได้ถ้าท่านจะแย้งมาอ้าว

ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนมันไป
ถ้าอยู่ๆก็เงียบหายไปเลยมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่อง
นายกแย้งได้ไหมในการอ่านกฎหมาย
หลวงพี่ตีความนายกแย้งกลับได้ไหมคะ
ว่าไม่ได้ไม่ใช่รูปนี้
แต่ที่จริงในในนั้นเขาระบุไว้ชัดอยู่แล้วว่า
เป็นไปตามขั้นตอนอย่างนี้ฮะ
เป็นไปตามขั้นตอนของของระเบียบเลยฮะ
สมเด็จพระสังพระราชาคณะสมเด็จพระราชาคณะ
ผู้มีอาวุโสสูงสุดในสมณศักดิ์
หมายความว่าสมเด็จพระราชาคณะที่ได้รับสถาปนา
ก่อนสมเด็จพระราชนะรูปอื่น

ถือว่ารูปที่ได้รับสถาปนาเป็นลำดับแรกก่อน
ค่ะ นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย

ซึ่งทั้ง มหานิกายและธรรมยุทธ์ต่างก็รู้
ในกฎข้อนี้กัน นั่นเอง ค่ะ
หลวงพี่เคยให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันเวลาพูดถึงมหานิกายกับธรรมยุทธ์
ในส่วนของกรรมการมหาเทรสมาคม ใช่
ว่าผลออกมาแบบนี้ไม่น่าจะมีการแย้ง
เรียนถามแบบใช้ข้อคอลหาถามนะคะหลวงพี่
อาจจะไม่ค่อยน่ารักนะคะ คือก็มีข้อคอรหาเยอะว่า ได้เลยครับโยม
เหมือนโยมเลยเนี่ยนะคะเหมือนโลกของโยมเลยเนี่ยนะคะก็ซื้อมศซะสิ
ไม่เห็นเกี่ยวเลยว่าในนั้นมีกรรมการเป็นฝ่ายไหนบ้าง
อันนี้ใช้ข้อคอรหาถามนะคะ
อัตมาเชื่อก็มันเป็นไปไม่ได้
คือตอนนี้เครดิตของมหาเถรสมาคม
ก็โดนท้าทายเยอะนะคะหลวงพี่
ก็เห็นเห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
นั่นแหละถึงได้บอกว่ามันยิ่งไปตามเหมือนกับพุทธธรรมนาย
ไม่มีผิดเพี้ยนไปเลยตามพุทธธรรมนายที่ทำนายไว้

คือ พุทธศาสนาเราก็มีจะถอยลงถอยลงถอยลง
ซึ่งจริงแล้วเนี่ย พุทธศาสนาไม่ได้ถอยหรอก
แต่ส่วนใหญ่แล้วคนเนี่ยถอยลง

ถึงได้บอกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ท่านตัดไปทุกคนละเว้นซึ่งกิเลส
ก็คือความโลภความโกรธแล้วก็ความหลง
มันเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะในการดำเนินชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์หรือว่าคารวาสอะไรก็แล้วแต่

สิ่งที่พระองค์ท่านได้ตัดไว้น่ะสุดยอดที่สุดแล้ว
ตรงนี้ใครมีกิเลสเมื่อไหร่ ความหายนะมันจะต้องมาเยือน
หลวงพี่กำลังหมายถึงตอนนี้เรื่องนี้ใครมีกิเลสอยู่คะ?
ไม่ทราบเหมือนกัน จากใครก็ช่างเถอะ
เพราะเราเราทำตามสมเด็จ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้ว นั่นเอง
หลวงพี่การที่สมเด็จพระสังฆราชจะเป็นรูปใดก็แล้วแต่
จำเป็นไหมคะว่าต้องไม่มีสงฆ์ด้วยกันเอง
ขึ้นมาแย้ง ขึ้นมาข้องใจ ขึ้นมารู้สึกว่า ไม่ยอมรับนับถือไหว้ไม่ได้
คือถ้ามีแย้งแบบนี้ คนนั้นก็ไม่สามารถเป็นสมเด็จพระสังฆราชหรือเปล่าคะ?
โยมสมเด็จสมเด็จพระราชาคณะ หรือพระราชาคณะ ใครเป็นผู้แต่งตั้งฮะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้แต่งตั้ง นั่นเอง
เพราะฉะนั้น คอรหาตรงไหนไปเลยครับเข้าไปคุยกันดู
จะไปบอกว่าซื้อมศมศไม่เห็นเป็นเหมือนกันหมด
แล้วก็ พูดง่ายตัดสิน ไม่ถูกใจตัวเองเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้
ไม่ถูกใจคืออะไรหลวงพี่คะตัดสินไม่ถูกใจ
สมมติว่ามวยเนี่ยเอามวยเขา ให้แดงชนะเราไปบอกเอ้ยมันต้องน้ำเงินชนะสิ
ไม่ถูกใจกับกรรมการที่ตัดสินน่ะ
แต่นี่เขาไม่ได้ไม่ถูกใจเฉพาะผลนะคะ
เขาไม่ถูกใจกรรมการด้วยนะคะเขาไม่ไว้ใจกรรมการด้วยนะคะ
นี่ก็ เป็นอะไรที่มันตอบยากมาก
เพราะอย่างที่บอกว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล่วงรู้เรื่องสิ่งเหล่านี้
เรามีหน้าที่เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ดำเนินรอยตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เผยแผ่พุทธศาสนาเราก็ดีแล้วแค่นั้นเอง
หลวงพี่ดิฉันลองเช็คทีละข้อเลยนะคะ
ถ้าตอนนี้ขั้นตอนการตั้งสมเด็จพระสังฆราชยืดระยะออกไป
ซึ่งไม่รู้นานแค่ไหนสมมุติเป็นแบบนั้น
หลวงพี่รับได้ในฐานะผู้ที่อยู่ในสังคมณฑลถูกไหมคะ?
ถูกต้องก็รับ ไม่มีปัญหา หลวงพี่รับได้ไม่มีปัญหา มศนะคะมหาเถรสมาคมส่งชื่อไปแล้ว
สมมุตินะคะสมมุติก็ยังทิ้งเวลาออกไป
หรือดิฉันไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นไหม
นายกแย้งกลับมาเพราะมีข้อคอรหาเยอะ
แล้วเกิดต้องกลับมาคุยกันใหม่ในมศเนี่ย
หลวงพี่หลวงพี่รับได้ใช่ไหม ก็รับได้หมดทุกอย่าง
ขอให้เป็นอะไรก็เป็นสักอย่างหนึ่ง
เราเป็นผู้ ผู้ที่คอยที่จะติดตาม ข่าวสารของคณะสงฆ์เนี่ย
ก็เท่านั้นเองเพราะอย่างเราก็มีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส
ก็ปกครองโดยเจ้าหน้าตำบล เจ้าหน้าอำเภอ เจ้าหน้าจังหวัด เจ้าหน้าภาค
เจ้านะหนไปจนถึงสมเด็จทั้งหมดนั่นเอง ค่ะ
หลวงพี่ตกลงธรรมยุทธ์กับมหานิกายนี่เกี่ยวไหมเอาจริง
ในมุมหลวงพี่นะคะในมุมหลวงพี่หลวงพี่ว่าเกี่ยว

ท่าน ทุกองค์เนี่ยไม่ต้องอะไรอาตมาก็พอจะรู้จักทุกองค์ทั้งธรรมยุทธ์ทั้งมหานิกาย
ถามชื่อรู้จัก เพราะไปกราบท่านก็เจอกันก็บ่อยเจอตามงาน
ซึ่งเมื่อก่อนนี้หลวงพี่ก็ไปตามงานไปไปตามงานพิธีพุทธาภิเษกไปกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูน
ก็จะเจอพระเถรานุเถระ ทุกรูปที่มาเจอเจอก็เคารพกราบไหว้กัน
แล้วก็เจอก็ทักกันก็ทุกอย่างก็มีกิจนิมนต์มานั่นเอง
ค่ะ หลวงพี่เกี่ยวไหม ว่าสมเด็จช่วง ท่านใกล้ชิดมาก กับธรรมกาย
เลยช้าเลยมีปัญหา
นี่ก็เป็นสิ่งที่อาตมาไม่ไม่ไม่รู้ถึงตรงนี้จริง
นะฮะอย่างที่ก็อย่างที่บอกที่เขาบอกเป็นพระอุปชา
เหนือจากพระอุปชาด้วยที่เขาสงสัยกันเนี่ยนะคะ
ว่า ว่าเอ๊ะตกลงจะทำตามภารกิจไหม
อีกฝากหนึ่งก็เยอะเหมือนกันเนี่ยนะคะจะทำไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยอัตมาไม่รู้เรื่องเพราะตอนนั้นเป็นพระเด็กบวช
พันศา หรือยี่สิบสามปี

คือตอนนี้เท่าที่ฟังหลวงพี่น้ำฝนมาตลอด

ไงก็ได้ไม่ไม่ไม่คือเรา

ก็ไม่เห็นท่านเสียหายอะไรเนี่ย
ที่โยมบอกเสียหายเรื่องรถเรื่องนู้นเรื่องนี้
ถามว่าไปลงเจาะลึกถึงหรือยัง

อ่าก็โดนมาเหมือนกัน

มันไม่ได้มีเมียถ้าผิดป่านนี้ก็ ไม่ต้องอยู่แล้วครับ
อะงั้นขอถามตรงคำถามสุดท้ายค่ะ

แต่สมมุติว่าถ้าถึงวันที่องค์กรทางโลก

แล้วนั่นแหละเกี่ยวข้องกับสมเด็จช่วงเนี่ยนะคะ
แล้วก็ต้องพิสูจน์กันต่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย

ถามตรงค่ะว่าสมเด็จช่วงยังควรจะขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชไหมคะ

มันต้องขึ้นอยู่กับทาง ฝ่ายผู้ใหญ่ทั้งหมด
ในมหาเถรเราไปไปไปไปบอกว่าเอ้ยท่านไม่เหมาะสมไม่อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ในความเห็นส่วนตัวอาตมาไม่เห็นท่านมีอะไร

ท่านทำประโยชน์ตั้งมากมาย
เป็นมหาศาลแก่สังคมต่างๆนานาไม่ไม่ไม่ไม่ไปดูตรงนั้นบ้างเหรอครับ

จริงไหมโยมปัญหามันไม่มีเรื่องอะไรเลยมันมีอยู่เรื่องเรื่องเรื่องที่โยมบอก
เรื่องรถเรื่องส่งเสริมพระธรรมกาย อืม
สิ่งที่จะตอบได้คือดูต่อไป
หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาก็ย่อมพิสูจน์คนนั่นเอง
ซึ่งที่ดูต่อไปของหลวงพี่คือดูที่มหาเถระสมาคมใช่ไหมคะ?

หลวงพี่เดี๋ยวอาจจะได้นิมนต์หลวงพี่มาอีก

คุณผู้ชมคะรอติดตามนะคะร้อนมากค่ะ

ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นอะไรให้มาถามตรงติดตาม
ตอนนี้กลับไปที่ทั้งสามท่านวันนี้สวัสดีค่ะ